ไปที่จังหวัดหาดใหญ่เอ้ยไปไม่ใช่จังหวัดหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จังหวัดหาดใหญ่ทำไมไปสงขลาค่ะ
คุณที่นี่เขามีการจัดประเพณีสืบสารบรรพบุรุษที่หาดูได้ยากมากค่ะ
อะมาค่ะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะหุ่นร่างสูงสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เขาเรียกกันว่าหุ่นเชิดทองสูง
จะมีสองตัวคือหุ่นเชิดเพศชายและเพศหญิงเพศชายเนี่ยจะชื่อว่าทองท่อมส่วนผู้หญิงจะชื่อว่าทองแจ่มนะคะ
ชาวบ้านบ้านม่วงค่อมตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยเขาสืบสารประเพณีแห่หุ่นเชิดทองสูงอันนี้
เขาบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของชุมชนบ้านม่วงค่อมแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของชาวบ้าน
คือเขานับถือติดต่อกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณเป็นร้อยปีแล้วนะคะคุณ
หุ่นทั้งสองตัวเนี่ยสังเกตนะคะว่าจะแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณเลยเห็นไหมคะ
เหมือนนุ่งสโรงอะไรแบบนี้นะแล้วผู้เชิดเนี่ยก็จะอยู่ด้านในตัวหุ่น
ซึ่งตัวหุ่นเนี่ยโอ้โหสูงสี่เมตรนะคะ โอ้ยังสูง
สูงมากน้ำหนักก็เยอะอยู่ประมาณสี่สิบกิโลกรัมได้
กิจกรรมนี้นะคะเขาจัดขึ้นเฉพาะช่วงงานประเพณีงานบุญงานสำคัญต่าง
ชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อเกี่ยวกับหุ่นเชิดทองสูง
ว่าหุ่นเชิดทองสูงเนี่ยนะจะมีความศักดิ์สิทธิ์
ก็คือคอยปกปักรักษาคนในชุมชน
ซึ่งหุ่นทั้งสองเนี่ยจะออกมาสร้างสีสันเห็นไหมคะ
เวลาขบวนแห่ออกมาก็จะมาร่วมเต้นร่วมรำกับชาวบ้านเขา
แล้วก็จะมีขบวนแห่เหมือนกลองยาวมีนางรำล้อมหน้าล้อมหลังแห่กันไป
มีทั้งแห่ผ้าป่ากระถิ่นอะไรอย่างนี้
คือออกมาหมดถ้าเกิดว่าเป็นงานบุญงานมงคล
เขาก็จะแห่กันออกมาเป็นขบวนเห็นไหม
ลอง นึกภาพดู นะ น้องใบตองนะ แห่กองผ้าป่าออก มาอย่างนี้
ผมว่าคนที่เขาเชิดหุ่นที่อยู่ข้างในเนี่ย
ใช่เห็นไหมหุ่นสูงสี่เมตรนะน้ำหนักของสี่สิบกิโลกรัมนะ
แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าก็เป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อตั้งแต่โบร่ำโบราณ
แต่ก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่พบเห็นได้นะคะ
โดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็จะได้ซึมซับเรื่องของประเพณีสำคัญของชาวบ้านม่วงค่อม
ที่จะได้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสารต่อไป
จากรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหรนรุ่นโหลน
โอ้โหสืบไปสืบไปอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เอามาให้ดูกันเป็นเกร็ดเล็กน้อย